ท่านผู้ชมครับชาวแฟลต์ดินแดงเนี่ยฝากเราเป็นสื่อกลาง
ช่วยทำความเข้าใจให้หน่อยอืม
เพราะตอนนี้คลัสเตอร์ชุมชนต่างในกรุงเทพ
ที่ระบาดเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยมันหลายพื้นที่ ค่ะ
ลองเตยบ้านขิงบางบอน ห้วยขวาง บางแค
มีข่าวว่าแฟลต์ดินแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์นั้นด้วย ค่ะ
แฟลต์ดินแดงบอกไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว

เพราะมันไม่ได้ระบาดขนาดนั้นถึงขั้นปิดปิดแฟลต
แล้วคนในพื้นที่ต้องกักตัวแล้วไปเจอเจอใครไม่ได้ ค่ะ
บางคนต้องออกไปทำงานอยู่เขาเดือดร้อน
แฟลต์ดินแดงซอยหนึ่งเขตดินแดงเนี่ยนะครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยผู้พักอาศัยบอกทีมข่าวของเรา
บอกว่าได้รับผลกระทบมากเพราะมีข่าวว่าแฟลต์ดินแดง
เกิดการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้า
พบที่แฟลต์ หนึ่งสองเนี่ยรวมสิบกว่าคนต้องสั่งปิดอะไรประมาณอย่างเนี้ย
อย่างคุณหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีนะฮะ

บอกทำงานข้าราชการด้วยนะครับมี หน้าที่การงานที่ต้องเจอคน เยอะแยะมากมายด้วย
ต้องออกไปทำงานทุกวันนะครับ พอไปถึงเนี่ยต้องเช็คอินในกรุ๊ปไลน์
เพื่อรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาพอกดเช็คอินแล้วขึ้นแฟลตชหนึ่ง
แล้วมันมีข่าวว่าโอ้โหแฟลตชหนึ่งระบงระบาดอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
มันตรงกับพื้นที่ในข่าวทีนี้กระทบเลยถูกเพ่งเล็งเลยว่า
คุณมาทำงานได้ยังไงคุณไม่ต้องกักตัวเหรอ

แฟลตที่เขาอยู่เนี่ยเอามีคนติดจริงแต่ติดสี่คน
นะแล้วสี่คนนี้ไปรักษาจนหายดีเป็นปกติแล้ว
ทุกคนในพื้นที่เนี่ยใช้ชีวิตปกติ
ไม่ได้เป็นพื้นที่ปิดต้องปิดแฟลตอะไรประมาณอย่างนั้น
สิบกว่าลาย ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นไปได้
แล้วก็ได้รักษาตัวแล้วหายแล้วกลับมาบ้านแล้ว

ซึ่งมันสร้างความสร้างผลกระทบให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่

อยากจะบอกกับคนที่ให้ข้อมูล
กรุณาให้ข้อมูลที่เป็นจริงและตรงกับ
ความจริงนิดนึงเพื่อจะได้ไม่มีผลกระทบกับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตด้วยกัน
เราเจอ พี่เกวลี ฤทธิ์แดงอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ

พี่เกวลีเนี่ยทำงานบริษัททำความสะอาด

เวลาไปทำงานนะเขาจะถามว่าอยู่แฟลต์ดินแดงเหรอ

คือเหมือนกับว่ากลายเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจของสังคมไปเลย
เหมือนกับเราเป็นตัวรังเกียจอะเดินคนก็ใครก็ต้องถามตอนนี้มันเงียบแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครไปปล่อยข่าวแบบนี้ไง
บางทีถ้าคนอื่นที่เขาไม่รู้เขาจะรังเกียจแล้วว่าอุ๊ยแฝดนี้คนติดเยอะมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนเราก็เป็นตัวเสี่ยง ถามว่าใครก็อยากคุยไหมไม่อยากคุยใช่ไหมสมมุติว่าคนอะเราเข้าใจ
นางสายฝนแน่นหนากรรมการแฟลตชหนึ่งนะครับแฟลตดินแดงบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนี้กระทบนะฮะกระทบกับสองร้อยสี่สิบห้าห้องที่อยู่ในตึกมากแล้วกระทบไปถึงแฟลตอื่นๆด้วย
ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ได้มีการปิดตึกปิดแฟลตไม่มีผู้ป่วยใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่ดินแดงแฟลตดินแดงนะครับ
ผู้ป่วยเดิมที่เคยติดโควิดก็รักษาหายแล้วกลับมากักตัวต่อที่แฟลตไม่ได้ออกไปไหนนะฮะ ตอนนี้กรรมการแฟลตคนในแฟลตก็ช่วยกันดูแลอยู่ส่งข้าวส่งน้ำกันอยู่
เพราะฉะนั้นขอให้ใครที่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลผิดๆว่าแฟลต์ดินแดงเป็นชุมชนเป็นคลัสเตอร์ติดโควิดต้องปิดแฟลตต้องอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้เข้าใจหน่อยว่ามันไม่ใช่แล้วอย่าส่งต่อข้อมูลที่ผิดเพราะคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาเดือดร้อนเขากระทบกันหลายชีวิตค่ะ
เขาก็มาแพ้ข่าวพวกนี้
นี่ฮะที่แฟลตเขาก็ยืนยันว่า
มันไม่ได้เกิดการระบาดแบบเยอะแยะจนแบบโอ้โห
คนในแฟลตต้องอยู่ที่นี่แล้วออกไปไม่ได้ไม่ใช่
เขาก็ระมัดระวังตัวกันอย่างดีเหมือนกับทุกที่ทุกชุมชนนั่นแหละ